พยาวเมื่อคืนนี้เขามีงานลอยกระทงกันพี่อุ๋ย

เพราะมันเป็นประเพณีหลายคนก็ไปเที่ยวงานกัน
ปรากฏมีคู่กรณีไปเจอกันค่ะ

เจอคู่กรณีนั่นแหละแล้วเห็นมีการท้าทายตะลุมบอลกัน

ตายหนึ่งเจ็บสองนะคะ
เลย
ทันทีที่บอกพี่ผมขอผมขออีกฝ่ายจัดให้ซะเต็ม

นัวไปหมดเลยนะคะรุม

กามยาวจังหวัดพยาวนะคะสพ.

ที่เลยนะคะก็เจอคนเจ็บ
รายอยู่ที่พื้นนะคะกิติพงศ์อายุ
ธวัชชัยอายุ สามสิบเก้า ปี แล้วก็อนุพงศ์อายุ

เสียชีวิต ทีนี้ก่อนเกิดเหตุ

ภูกามยาว พองานเลิกปุ๊บสอง

ที่เห็นเลยค่ะชุดสืบสวนสพ.

วัยยี่สิบห้าปีเป็นผู้ต้องหา

พยาวสามข้อหานะคะ คือ

พาอาวุธนะคะ คือสุร

ตัวได้พร้อมกับมีดปอก
ผลไม้ยาวแปด นิ้ว นี่ค่ะ สุร

ทำร้ายกันอะผมเลยเอามีดที่พก
ตัวมาเข้าไปช่วยห้ามค่ะ

ตัว นี่ผมก็มั่นใจครับ ผมเห็นเขาตีกันแล้วผมก็เริ่มเข้าไปห้ามครับ แล้วก็ เข้าไปห้ามแล้วก็
ปรากฏว่ามีก็ มีในหมู่เขาโดด
ตายหนึ่ง

มินิมาตรนะคะ รอยเลือดยังอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุร้านปิดหมดแล้วก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แต่ว่าดูจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นอยู่ว่าได้ยินเสียงด้วยว่าตะลุมบอลกันอยู่
พี่เคี่ยวก็ไปที่บ้านของนายธวัชชัยผู้ตายอะนะคะ ที่บ้านเขาก็เตรียมจัดงานศพกันแล้ว
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
คุยกับพ่อแม่ของผู้ตายค่ะบอกว่าลูกเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างไฟ
ก็ออกไปทำงานแต่เช้าเลยแปดโมงพอเลิกงานเสร็จก็ไปเที่ยวงานลอยกระทงต่อ
ตกดึกอยู่เพื่อนลูกโทรมาบอกว่าแม่ลูกแม่โดนแทงเจ็บหนัก
พ่อกับแม่ก็ตกใจพากันไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ
พ่อแม่บอกไม่ทันดูใจลูกนะคะ
ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเนี่ยจะไปซื้อเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อ
แต่ว่าเวลามันมันหมดเวลาขายไปแล้วมันเลยเวลาแล้วก็เลยจะไปซื้อที่ร้านมินิมาร์ทแทน
ปรากฏว่าเห็นเพื่อนกำลังมีเรื่องอยู่ก็เลยจะเข้าไปช่วยไปห้าม

ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยกันก็เอาแต่พูดคำว่าขอโทษขอโทษ
ไม่มีใครยอมบอกชนวนเหตุที่เกิดขึ้นเลย

ตอนเกิดเหตุเนี่ยพ่อแม่เห็นในคลิปนี้มันเหมือนตะลุมบอลกันเลย
แต่แล้วทำไมคนผิดมันดันมีคนเดียวล่ะ
พ่อแม่บอกไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็นเหตุการณ์ป้องกันตัว
บอกขอโทษอยากจะมาขอโทษฝั่งคนก่อเหตุอยากจะมาขอโทษขอขมาเนี่ย

แต่เรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายละกัน
ป้องกันตัวยังไงไม่มีอาวุธเลยพวกนี้ป้องกันตัวยังไง ไม่มี
ห่างกันจนไม่มีไม่มี ลูกชายไม่เคยมีนิสัยแบบนั้น
บอกว่ามันรับคนเดียวหมอตำรวจบอกว่ารับคนเดียว
ลูกผมวิ่งออกจากเซเว่นออกมา

พี่เคี่ยวไปที่บ้านของนายอนุพงศ์หรือว่าบอยนะคะ
หนึ่งในคนเจ็บอะค่ะซึ่งทางโรงพยาบาล
ก็ให้เขากลับมารักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่สะดวกให้ข้อมูล
เขาไม่พร้อมค่ะเพราะเขาเนี่ยบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ
อะไม่เป็นไรมีคนเจ็บนะ
ไปที่สพภูกามยาวได้เจอกับนายสุรวิทย์มือแทงอะค่ะ
เจ้าตัวยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าเขาแค่ป้องกันตัว
คือเหมือนเขาหยิบมีดมาแล้วก็กวัดแกว่งไปมาเฉย
ไม่ได้ตั้งใจทำใครตายเลยเพราะเอาจริงสองฝ่ายก็เมากันทั้งคู่
ญาติคนตายครับ แต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเขา
ก็เมาน่าจะเมาทั้งสองฝ่ายครับ เมาทั้งสองฝ่าย ยืนยันว่าเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวก็ให้ตำรวจตรวจสอบเลยว่าป้องกันตัวเนี่ยมันเข้าข่ายแบบไหน
สมมุติบอกว่าถือมีดกวัดแกว่งไปมา

พี่อุ๋ยถ้ากวัดแกว่งอะแต่ถ้ามันเป็นบาดแผลแบบถูกแทง
เสียบเข้าไปเนี่ยลักษณะการเคลื่อนไหวของแขนหรือมือมัน
มันคนละท่าทางกันเลยนะ ก็เดี๋ยวให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบดูนะคะ
คือโพสต์สาบแช่งคนก่อเหตุเลยอะคือสาบแช่งทั้งครอบครัวเลยบอกว่า
ขอให้ได้รับความทรมานไม่ต้องรีบตายเจ็บเป็นร้อยเท่าพันเท่ากับที่ทำกับพี่ของเธอ
มาเที่ยวแล้วพกมีดมาเนี่ยไม่รู้จะพูดคำไหนเลยจริง
บอกขอให้ไม่ต้องมีความสุขความเจริญกันทั้งครอบครัวเลย
สาบแช่งกันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้า